ที่เขาไปทำพิธีแปลกเอางูเห่าไปปล่อยกลางหน้าเซ็นทรัลเวอร์นะ
แล้วก็เอามีดมาปาดคอตัวเองเขาบอกว่าเขาต้องการทำพิธีเพื่อให้โลกของเรานั้นพ้นภัย
แต่ว่าการจากตรวจสอบเรื่องของสุขภาพจิตเพราะว่าเขาเป็นจิตเพศด้วยนะครับ
แล้วก็มีอาการทางจิตด้วยแล้วก็มีสารกัญชาผสมในร่างกายเขาด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
คือเขารวยแหละทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีร้านตัดสูตรในโรงแรมหรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อายุสี่สิบสี่ปี นะก็ค่อนข้างฐานะดีขับรถเบนซ์ไปเบนซ์ป้ายแดงจอดกลางถนนราชดำริ
หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นำดอกไม้ไปโปรยรอบรถแล้วก็เอามีดออกมาเทงูเห่าบนถนน
แล้วก็ทำร้ายตัวเองก่อนที่ตำรวจนั้นจะสามารถไปควบคุมตัวได้
สร้างความกระหนวุ่นวายให้กับประชาชนตอนนั้นคือหกโมงเย็น
รถก็ติด คนมุงดูเต็มไปหมดเลยคือแบบทำอะไรของเขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นเวลาพีคเลยอะ
ก็ยังคงให้การวกไปวนมานะเหมือนคนสติไม่ดีจับใจความได้ว่า
ที่เขาทำเนี่ยนะมันเป็นวิธีการรับพลังจากดวงอาทิตย์ตามความเชื่อของการนับถือศาสนาพุทธฮินดู
เขาเนี่ยนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระศิวะนับถือหลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเท่าที่ชัยนาทด้วยหลายอย่าง
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าหลวงปู่ศุกร์เข้ามานิมิตในตัวเขา

แล้ววิธีการคือต้องนำงูเห่าสองตัวไปด้วยไปทำพิธี

เอาไปทำพิธีด้วยนะฮะ
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญา
เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยอาการว่าเป็นอาการทางจิตหรือไม่
ไปฟังทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าเขาแถลงเรื่องนี้หน่อย
คือเขาเห็นนิมิตว่าว่าทางหลวงปู่ศุกร์เนี่ยบอกว่าให้มาทำพิธีตรงบริเวณเนี้ยนะครับ
เพื่อเพื่อช่วยให้โลกพ้นภัยอะไรอย่างนี้นะครับ
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับมีอาการเครียดนะครับ
สืบเนื่องจากว่าเมื่อเมื่อปลายปีนี้มารดานะครับเสียชีวิตไปนะครับ
แล้วก็เมื่อเมื่อประมาณกุมภาเนี่ยมาทราบว่าน้องสาวของตนเองเป็นมะเร็ง นะครับ
แล้วก็ในช่วงช่วงเนี่ยประมาณต้นต้นเดือนเมษาเนี่ยนะครับ
พระอาจารย์ที่ที่ที่เขารับเคารพนับถือเนี่ยมา ยี่สิบ ปีเนี่ยเกิดมรณภาพนะครับทาง
ทางตัวเองก็รู้สึกว่าคนที่เขารักเนี่ยมีการสูญเสียไปหมดเลยคนรอบข้าง
ก็ทำให้เกิดอาการเครียดตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
โอ้คุณแม่เสีย น้องเป็นมะเร็งแล้วก็ พระผู้ใหญ่ที่นับถือก็ก็มรณภาพไป
อาจจะทำให้กระทบกระเทือนจิตใจนะครับ
เคยก่อเหตุเขาเอาสีสเปรย์ไปฉีดพ่นรถของตนเอง
เพื่อให้กำลังใจพลเอกสนทิบุญยรักกรินด้วย
ในสมัยที่มีการทำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อะครับ
แล้วก็เคยไปตะโกนเสียงดังที่ห้างสรรพสินค้าย่านปฐุมวันมาด้วย
ถามว่ามีความผิดไหมมีค่ะ
มีความผิดเข้าข่ายความผิดสามข้อหาคือหนึ่ง
ขยะมูลฝอยลงบนพื้นที่สาธารณะ
พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็น
และสามจอดรถในลักษณะกีดขวางการจราจรนะฮะ
แต่ว่าถ้าผลการตรวจสอบร่างกายจากแพทย์ยืนยันว่าเขาเนี่ยเป็นจิตเพศสติไม่ดีเนี่ย
ทำไปโดยที่ไม่รู้สึกตัวไม่มีสติสัมปชัญญะก็ไม่ต้องรับโทษทางกฎหมายนะครับ
พบว่าเขามีอาการจิตเพศประเภทประสาทหลอน คิดว่ามีคนทำคุณสัยใส่เขา
อาการแบบนี้เขามีมาสองถึงสามเดือนแล้ว
ผลจากการตรวจปัสสาวะพบว่ามีสารกัญชาผสมอยู่ด้วยในร่างกาย
ส่วนอาการคุ้มครั่งที่ว่าเกิดจากอาการจิตเพศหรือว่าการเสพกัญชาด้วยหรือเปล่า
ยังต้องรอการซักประวัติให้แน่ชัดซะก่อน
แต่ในผู้ป่วยจิตเพศไม่มีคำแนะนำให้ใช้กัญญารักษา
เพราะว่าจะยิ่งทำให้อาการรุนแรงมากยิ่งขึ้น
คือเรื่องกัญชาเนี่ยเคยไปถามคุณหมอมานะคะว่าเรื่องน้ำมันกัญชาหอมระเหย
มันจะช่วยยังไงบ้างอันนี้ถามหมอแพทย์แผนปัจจุบันเลยนะ
คุณหมอบอกว่าคือมันก็มีสารที่เป็นประโยชน์จริงมันมีฤทธิ์แก้ปวด
แต่ถ้าสารสกัดตัวที่ไม่ได้เอาเสพติดออกไปหมดเนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียง
บอกว่ามันมีฤทธิ์ใจสั่นความดันต่ำเวียนหัวกล้ามเนื้ออ่อนล้าได้เหมือนกัน
เคสมีฤทธิ์ตรงข้ามทำให้มีอาการซึมเศร้าหรือเห็นภาพหลอน